ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานเรา นำเสนอไปเรื่องของผู้หญิงคนนึง ครับ
ที่เธอติดโควิดเพราะว่าเธออยู่ในคลัสเตอร์ทองหล่อ
แล้วปรากฏว่ารักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน
เนื่องจากว่าไม่มีรถมารับไปโรงพยาบาล
เธอก็ต้มน้ำสมุนไพรสูดดม
ว่าอยากตรวจว่าเชื้อมันยังอยู่ที่ปอดอยู่หรือเปล่า
มันมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมลงพื้นที่ไปเลย

คือคุณมอสอายุยี่สิบห้าปี
เธอเป็นคลัสเตอร์ผับทองหล่อ
แล้วในคลิปเธอบอกว่าสิบหกวันพิชิตโควิด

คุณมอสเนี่ยเล่าให้กับทีมข่าวฟังนะ
ไล่เป็นไทม์ไลน์เลยค่ะคุณผู้ชม
เมษาเธอไปเที่ยวคลับแห่งหนึ่ง
กลับมามาต่อที่คอนโดมาต่อที่คอนโดเพื่อน
เขาก็มาร่วมวงด้วยดื่มวายแก้วเดียวกัน
เธอบอกแบบนี้พอรู้ว่าเพื่อนเป็นกลุ่มเสี่ยงตัวเธอเอง
ก็เลยกักตัวอยู่ที่บ้านวันที่สามเมษา
พอวันที่เจ็ดก็ไปตรวจหาเชื้อรอบแรก
ไม่พบเชื้อนะคะกักตัวอยู่ต่อภายในบ้าน

พอวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษาเนี่ยอาการเริ่มมาแล้วค่ะ
น้ำมูกไหลไอปวดเบ้าตา
ตอนนั้นเธอคิดในใจว่าฉันติดโควิดแน่เลย

ก็กินยาตามอาการปวดหัวก็กินยาแก้ปวดไป
พอวันที่สิบหกเมษาตัดสินใจไปตรวจ
และสิบแปดแจ้งผลมาค่ะว่าเธอเนี่ยติดเชื้อโควิด
ยังไม่มีรถพยาบาลมารับนะคะ

พอวันที่ยี่สิบสองเมษาอาการเธอหนักขึ้นแล้ว
หายใจไม่ออกปวดเบ้าตาหนาวถึงกระดูก

ก็แนะนำลูกสาววิธีการรักษาแบบพื้นบ้าน

ไปเอาน้ำส้มสายชูนิดนึงใส่ไปในน้ำเปล่าแล้วก็ต้ม

แล้วก็สูดควันจากหม้อต้มนั่นแหละจะได้หายใจสะดวกขึ้น
บอกว่าพอทำแล้วเนี่ยเธอก็หายใจสะดวกขึ้น
แล้วแม่ก็แนะนำว่าให้เธอต้มน้ำสมุนไพรดื่ม
น้ำสมุนไพรมีอะไรบ้างนี่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะคุณผู้ชม
หอมแดงคาตะไคร้มะกรูด

บอกว่าเธอดื่มน้ำวันละสองถึงสามลิตร

คือดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวทำงานบ้านด้วย

แล้วเธอก็กินวิตามินเสริมพวกวิตามินซี
อาการเธอเป็นยังไงอะเดี๋ยวฟังเธอเล่าค่ะ มันได้จริงเหรออะไรประมาณเนี้ยพอลองที่ทำวิธีแรกที่แม่บอกแล้วหนูรู้สึกว่ามันโอเค โอเคเสร็จปุ๊บหนูก็เชื่อเลยคราวนี้แล้วเขาก็บอกว่าหอมแดงเนี่ยมันลดไข้นะส่วนไอ้กระชายขาวเนี่ยมันอะอะไรนะมันบำรุงอะไรข้างในน่ะพี่หนูก็ไม่แน่ใจนะ เขาก็บอกว่าเออ ให้ไปทำอย่างนี้อย่างนี้เลยทำตามที่บอกอะหนูก็ทำจนแบบค่ะพี่แล้วผลออกมาก็คือ
นี่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเธอไปเอ็กซาเรย์ปอด
ปอดปกติเชื้อใกล้จะหายแล้ว

ให้แน่ใจว่าเชื้อมันหมดไปจากร่างกายเธอแล้ว
บอกว่าคือถ้าเกิดหายปกติเมื่อไหร่

วิธีการที่แม่ของผู้หญิงคนนี้บอกนะ

เอามาต้มเอามาสูดดมหายใจได้คล่อง
ทีนี้ศูนย์ข้อมูลยาสมุนไพร
จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ

ผักสมุนไพรอย่างขิงขาตะไคร้พริกไทยกระเทียมหอมแดงเนี่ย
เป็นกลุ่มที่มีน้ำมันหอมระเหยเป็นส่วนประกอบ

ช่วยให้บรรเทาอาการหวัดคัดจมูก
ทำให้หายใจได้คล่องหายใจสะดวกขึ้นนะครับ

มีเกี่ยวกับการยับยั้งการติดเชื้อไวรัสก่อโรค

แล้วก็ต้านการอักเสบได้เป็นอย่างดีนะครับ
จึงมีบทบาทในการใช้เพื่อเสริม

และบรรเทาอาการที่อาจเกิดขึ้นจากไข้หวัดเบื้องต้นได้
แต่ครับยังไม่มีการศึกษาวิจัย
เกี่ยวกับการใช้รักษาโรคอุบัติใหม่โควิด สิบเก้า แต่อย่างใด
เสริมภูมิมาเสริมได้นะครับแต่รักษาไม่ได้
นะฮะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมก็ยังไงก็ตามนะคะ
คุณผู้ชมต้องดูนะต้องติดต่อสอบถามทางแพทย์แผนปัจจุบัน
ผู้เชี่ยวชาญจะได้ยืนยันว่าวิธีการนี้มันช่วยได้มันโอเค
แล้วคุณผู้ชมแซวมานี่มันเครื่องต้มยำชัดเลยพวกสมุนไพรเหล่านี้